เอาละครับแล้วตอนนี้เดินทางมาถึงชั่วโมงที่คุณรอคอยแล้วนะครับ
คู่เอกนำรายการยืนอยู่ข้างผมแล้วนะครับ
มุมแดงปากกาเหล็กต่อหลักสอง
ขณะที่น้ำเงินนี่แม่สูงยาวเหลือเกินนะครับ

ต่อน้ำหนักหนึ่งปอนด์ต่อรูปร่างด้วย

มีดีหลายอย่างฝากอะไรถึงเขาหน่อยสิ

เขาบอกเขามีดีหลายอย่างส่วนคุณไม่มีน้ำยาเขาว่างั้น

เต็มที่ครับไฟต์นี้ครับ เจอกันแน่ครับ อ่า

นี่ประโคนชัยส่วนนี่ในเมืองสุดท้าย
ใครจะเป็นฝ่ายเข้าวินเชิญติดตามวิทยาก่อนเลย
ฝ่ายแดง ยอดมวยแม่เหล็กศึกวันทรงชัย บูดุดันฟันแทงไม่เลี้ยง ซ้ายขอน ขวาพายุ สู้ไม่มีถอย ปากกาเหล็กต่อหลักสอง และฝ่ายน้ำเงิน ยอดมวยเด็ดจากแดนประสาท

ช้างศึกเกียรติทรงฤทธิ์
ครับมาพบกับมวยคู่เอกประจำสัปดาห์วันนี้นะครับ ครับ

ชื่อนายสุรสิทธิ์มะลาอายุสิบเก้าปี

ชกมาแล้ว แปดสิบเก้า ครั้ง ชนะ เจ็ดสิบเอ็ด แพ้ สิบแปด ครั้ง

โอ้โหดูที่แผ่นหลังตีพิชัยกล้องจับมาที่ปากกาเหล็ก
หนังเหนียวลงไว้เยอะครับ แม่เออ
ไม่รู้ว่าหลวงพ่อหลวงพี่นี่มาหมดหรือเปล่านะครับ

ช้างศึกเกียรติทรงฤทธิ์หรือเขมรน้อยสออภิเดชเดิมนะครับ ครับ
ชื่อนายนัทพงศ์กระแสโสมอายุ สิบเก้า ปี

ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนลูกนิมิตสิงห์คลองสี่ที่เวทีมวยไทยรัฐครับ

ยี่ร้อยยี่สิบแปดต่อร้อยยี่สิบเก้าครับ
มุมแดงต่อให้หนึ่งปอนด์ต่อเฉพาะ
ไม่ใช่เฉพาะสิต่อทั้งรูปร่างต่อน้ำหนักแต่ชื่อฉันไม่ได้ต่อนะ
แล้วคุณเอกคงจำได้ วันนั้นมาชนะลูกนิมิตไว้ ครับ ขาดลอยครับ จำได้หักปากกา เซียน เขาบอกว่า
เด็กของเรา ชื่อช้างศึกเราถ่ายทอดสดช้างศึกอยู่ อันนั้นฟุตบอลนะไม่เกี่ยวนะ เออ ครับ ครับ ครับ ครับ มวยคู่นี้เป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์ด้วยกันทั้งคู่ครับ

มุมแดงนี่เป็นนักชกค่าตัวเรือนแสนนะครับ

ชื่อชั้นต้องบอกว่าได้เปรียบกว่าครับ
ขณะที่มุมน้ำเงินก็ช่วงหลังนี่สดขึ้นมานะ

จากเขมรน้อยมาใช้ช้างศึกก็หกฟอร์มหลังนี่ชนะสี่แพ้สอง
ได้รองแชมป์มวยรอบที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยมาที่สามมวยรอบ
วันนี้ถ้าชนะได้ก็จะขยับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง ครับ
ฝ่ายแดงนี่สูงแค่ ร้อยเจ็ดสิบ เซน ส่วนฝ่ายน้ำเงินสูง ร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรครับสูงกว่า ห้า เซน ครับ
เดี๋ยวดูว่าห้าเซนนี่เป็นผลห้าเซนนี่เป็นผลหรือเปล่านะ ครับ
ผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับอาจารย์ณรงค์รวมจิตครับ ครับ
น้องชายมาสัปดาห์ที่แล้วนะครับยอดมวยเด็กค่าตัวเงินแสนกิ่งซางเล็ก
วันนี้มาดูผลงานของพี่ชายกันบ้างครับ
ฉายาเขาน่ากลัวนะพี่ชัยนะน้ำหมึกมรณะเออปากกาเหล็กต่อหลักสองไม่รู้ใครตั้ง
สมกับฉายาก็เป็นมวยบู๊ทรหดนะ เตะเข่าปั้มตีอุตลุดเลย เออ

ส่วนน้ำเงินนี่มวยสูงยาว เตะเข่ารุนแรง มามานั้นมาโยนเข่าเข้าลำตัว ครับ
ซี่โครงสิ ครับจนลูกนิมิตทุกวันนี้ยังไม่ได้ต่อยเลยครับพัก ครับ ซี่โครงหักอะ เออ
แรงขนาดไหนแทงเข้าไปแม่คุณผู้ชมเดี๋ยวต้องดู
วันนี้เจอของแข็งเลยนะครับช้างศึก
ทั้งคู่นะครับมุมแดงนี่ประโคนชัย น้ำเงิน นี่ในเมือง อ่า จะยืนประกบ ครับดูสูงร้อย กว่าเห็นนะครับ
ฝ่ายน้ำเงิน ได้เปรียบน้ำ หนักหนึ่งปอนด์แล้ว ก็ได้รูปร่างสูงกว่าอีกห้าแม่เทียบมันครับ
เทียบเหลี่ยมเมื่อสักครู่นี้เห็นชัดเจนเลยนะครับ
อะ มุมน้ำเงินก็แหม่ในทีมงานของคุณพรบางว่าเฮียตึงต่อหลักสอง
นะครับขึ้นมาถอดมงคลให้ขณะที่น้ำเงินนี้มีพี่เบนเกียรติ
รงฤทธิ์ครับ มาถอดมงคลให้กับลูกศิษย์นะครับ
รายนี้ดูแลการฟิตซ้อมเองด้วยแล้วก็แหมขึ้นมาถอดมงคล
พานักมวยมามาด้วยตัวเองนะครับ ค่ายมวยกำลังสร้างอยู่ครับ
ตอนนี้ก็ฝากซ้อมที่ค่ายของบางหมัดลูกสวนครับ
คู่เอกนำรายการน่าสนใจนะครับ แหม่ประกบมาแล้วแหม่เอ้ย
คิดไม่ออกนะ ว่าใครจะชนะนะ มวยคู่นี้เนี่ย
เป็นมวยที่ต่อยที่เวทีมวยราชดำเนินนี่ ก็เก็บค่าดูเป็นล้านนะครับ ครับ
แต่ว่ามาต่อยไทยรัฐอะ
ช่วงนี้ก็ขอบคุณกาวซิเมนจอราเข้เขียวด้วยนะครับ
ศึกยอดมวยไทยรัฐมาแล้วกางเกงสีแดงน้ำหมึกหมดแล้วนะ
ปากกาเหล็กต่อหลักสองน้ำเงินช้างศึกเกียรติทรงฤทธิ์
เสาร์ที่แล้วดูน้องมาเสาร์นี้ดูพี่บ้างนะครับ
เสาร์ที่แล้วนี่กิ่งซางเล็กเสาร์นี้ปากกาเหล็ก

วันนี้ต้องดูว่ามวยรุ่นพี่ตัวเล็กต้องลงทุนละ
ต้องลงทุนแล้วต้องเปิดเกมอะ อืม ต้องเป็นฝ่าย เปิดเกมเลยเบียดให้ทางด้านช้างศึกนี่เหี่ยวให้ได

นี่ค่าตัวนี่เก้าหมื่นกว่านะ

นี่นี่คือยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยนะครับ
นี่นำมาออกทีวีให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้ดูกัน

เคยมาวาดลวดลายในศึกยอดมวยไทยรัฐไปแล้วนะ

ความใหญ่จะเป็นปัญหาหรือเปล่านะครับ
น้ำเงินนี่ช้างศึก
สดขึ้นมา หนึ่งถึงห้า

เรื่องลูกแข็งแรงนี่มาก่อนเลยครับ

บอลบางว่ามายังบอลบางว่าพี่ป่า

มวยฝ่ายแดงนี่ลุ้นต้องลุ้นปลายนะ
ไปเสียดสีมาจะยุบหรือเปล่านะครับ
นี่ไอ้เขมรน้อยสิทธิพิเดชนี่
อยู่ที่น้ำเงินนะจะเป็นตัวให้คำตอบนะวันนี้ว่ายุบไหม
ปัจจุบันนี้ก็ใช้ชื่อช้างศึกเกียรติทรงฤทธิ์
แต่เปลี่ยนชื่อมาแล้วดูดีเลยนะช้างศึก
สมัยก่อนค่ายนี้ก็มีช้างเผือกนะเป็นมวยใหญ่เลยนะช้าง เผือกนะ โอ้ยนั่นตั้ง

สมัยชุดโคบานลูกเจ้าแม่ไซทองอะไรนู่นเลย
มวยค่าตัว เก้าหมื่นห้าพัน นะครับ
ปากกาเหล็กต่อหลักสองชกในรายการเงินล้านวันทรงชัยมาโดยตลอด
แต่น้ำเงินวันนี้ช้างศึกเกียรติทรงฤทธิ์มาแบบตั้งใจมากเลยนะพี่ปะ

ชนะปากกาเหล็กนี่ได้นี่ไม่ธรรมดานะบอกก่อน

ถ้าแพ้ก็ไม่กดดันเท่าไหร่
ได้รูปร่างเป็นดาร์บี้แมทของบุรี

นี่ผมไปถามว่าพี่ปะวันนี้ผมชนะ ใคร
ผมไปถามนะไอ้ช้างศึกนะ

อย่าบอกใครก็บอกอย่าบอกใคร อย่าไปบอกใครเลย
จริงหรือเปล่ามั่นใจเลยพี่ปะ

มันต้องลุ้นว่าเสียดสีแล้วยุบหรือเปล่านะครับ

ไม่ผิดหวังแน่ครับกับมวยคู่นี้
น้ำเงินมาตั้งใจเป็นพิเศษด้วยนะครับวันนี้

ต้องลงทุนตลอดนะปากกาเหล็กอะ
โต้เขา ชกกับใครนี่บู
อยู่แล้วปากกาเหล็ก อ้าววัดกันที่ความแกร่ง การยืนระยะ รุ่นน้องวันนี้บอกซ้อมเยี่ยม ซ้อมเยี่ยมก็แสดงว่าต่อยแล้วไม่แย่แน่นอน อืม ต้อง เปิด เออ
อาวุธหลากหลายอาวุธเยอะด้วยนะครับปากกาเหล็กหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านี่เดินตลอด

ฝ่ายน้ำเงินนี่ช้างศึกนี่ถีบสูงเข้า

ดีที่ฝ่ายแดง

โอ้โหก็โดนเข้าไปชายโครงนิดๆ

ยุให้ รุ่นพี่ โมโห ไปโดนต่อมเดือดพอดี
ครับ มวยของเรานี่ดูเดือดนะครับ เออ

ได้แฟนมวยใจดีมีฉีดยาให้แสนสอง

ไม่รวมค่าตัวเลย เออเอ้าตามต่อยกสองครับ

ไหว้ครูยันชูมือแน่นอนเลย

สองแดงน้ำเงินช้างศึกเกียรติทรงฤทธิ์
แต่ตัวใหญ่กว่าไม่ได้ดูลักษณะแล้ว

วันนี้มานิ่งมากเลยนะช้างศึกมาแบบตั้งใจเลยวันนี้
ถ้าจับใต้ปีกได้แล้วช้างศึกต้องดิ้นด้วยนะลูกแบบนี้
ลูกแบบนี้ยกปลายนี่เหนื่อยนะถ้าจับใต้ปีกแบบนี้

เวลานี้วัดกันที่ว่าเจ้าช้างศึกจะยุบหรือเปล่า

เอาละพยายามเจาะยางตลอดนะครับเข่า
ตีหน้าขาตลอดนะครับตัวเล็ก
ตีแล้วตีคืนด้วยมันอาวุธนี่มันทันกัน
ตีบนไม่ขึ้นตีล่างดีกว่า
แม่ยกนี้โดนถีบหน้าเข้าไปสองทีแล้ว นี่

นิ่งคอยรอเตะจับแล้วเข็นไม่ได้เลย ลูกนี้
ตีรถเปล่ามาเลยลูกนี้แข้งซ้ายสวยเลย
ล็อกแล้วล็อกแล้วตอนนี้พยายามล็อกตัวเล็กล็อกตัวใหญ่
ล็อกแล้วยังตีไม่ได้
สร้างความเหนื่อยแน่นอนแล้วครับปากกาเหล็กวันนี้

เข่าซ้ายพยายามแทงหน้าขาโอ้โหเจอขวา

โอ้โหโชว์เลยยกนี้ช้างศึก

อีกแล้วแม่มันถีบยั่วจริงในวันนี้

หลายสำนักบอกว่าน่าจะเป็นมวยที่แบเบอร์

อาวุธนี่แม่ยังยังไม่ได้สร้างความลำบากใจ

สถานการณ์ทำท่าจะเปลี่ยนเสิร์ฟนะ

ปากกาเหล็กนอกไม่สนชนอย่างเดียว

อยู่แล้วนะปากกาเหล็ก โก่งแล้วแทงแหลมนี่มัน
ผู้พิชิตความเจ็บปวดอะพี่ป่าปากกาเหล็ก

แล้วนิ่งคอยรอรุ่นน้อง

ชอบปากกาเหล็กนี่ต้องไปชอบยกสี่ยกห้า
เด้งตีแล้วบินตีไปสวยงามนะช้างศึก

สนุกแน่นอนหมดยกสอง

โอ้โหโดนถีบหน้าอีกแล้วครับ

ได้เปรียบรูปร่างเลยครับช้างศึกสูงยาวกว่าครับ

ตัวเล็กกับตัวใหญ่อะไรตีแล้วเห็นชัดกว่ากัน
ครับมวยตัวใหญ่นี่ต้องเอาโก่งแทงนี่เสียบเข้าเต็มตัว
เออตัวใหญ่แม่พอกับวงในแล้วมันแทง เห็นชัด ไฟ
ฝ่ายแดงปากกาเหล็กนี่ต้องใช้กำลัง

ขณะที่มุมแดงเนี่ยได้ความขยันนะพี่ชัยนะ เออ

ยิ่งต่อยยิ่งเข้มข้นนะครับ ตามต่อยกที่สามครับ
กันต่อครับ ยกที่สาม คู่เอกวันนี้นะครับ
มวยค่าตัวหลักเหยียบแสนนะฝ่ายแดงนะ เอา อืมกางเกง สีแดง
สองยกนี่ยังทำอะไรไม่ได้นะครับโดนถีบหน้าไปเยอะด้วยเดี๋ยวดูยกสาม
น่าจะเป็นยกไฮไลท์ยกเปลี่ยนเสิร์ฟหรือเปล่ากางเกงสีแดง
ปัญหาบอกแล้วว่ามันอยู่ที่ว่าฝ่ายน้ำเงินช้างศึกมันจะเหี่ยว
จะยุบหรือเปล่าเท่านั้นแหละครับ อืม ไม่มีคำว่าแซ่จ้องแล้ว
แข้งซ้ายถีบซ้ายดึงเหลี่ยมหักแล้วแทงด้วยซ้าย
ทำได้ดีครับช้างศึก ต้องหยุดไม่ได้เลยนะครับ
หยุดมานี่กางเกงสีแดงนี่แซงเลย
ทำได้ทำไปครับ รุ่นพี่ ขยับเข้าหาโอ้โห

ดึงเหลี่ยมหักลง โอ้แม่

กางเกงสีน้ำเงินนี่ต้องอยู่ล่างนะครับลูกนี้

เสียจังหวะพอล็อกใต้ปีกนี่ทำได้แล้ว

ยัดไส้ใช้ตลอดนะครับปากกาเหล็ก
ลำอีกนานครับแล้วลูกถนัดของปากกาเหล็กนี่
เริ่มที่จะออกได้แล้วในยกนี้

กบในตีอย่างเดียวครับตอนนี้

อยเตะนี่ช้างศึก แทงซ้าย
ซ้ายช้างศึกต้องดิ้นนะครับ
ถ้าโดนใต้ปีกแบบนี้ไม่ดิ้นโดนหักล้มไปสองทีในสถานการณ์นี้ยุ่งเหมือนกันนะ

ไม่ยุบไม่ย่นไม่เหี่ยวเลยนะ
ยศยุ่มเหี่ยวนิดเดียวนี่ลำบากเลย
เกงสีน้ำเงินวันนี้มาดีด้วยท่านผู้ชม
มาแบบไม่ธรรมดาเสียบโอ้โห
แม่โชว์แบบท็อปฟอร์มไหมวันนี้
ปากกาเหล็กนี่ยังตีไม่ได้เลยท่านผู้ชม

ความใหญ่เป็น อุปสรรคหรือเปล่าในวันนี้
ยังตีได้ไม่ถนัดเลยนะครับปากกาเหล็ก
เป็นฝ่ายขยับเปิดเกมมีศอก

เด้งตีพลิกเหลี่ยมพลิกไม่ลงพลิกไม่ลงเอาละเริ่มแรงขึ้นมาปากกาเหล็ก
พลิกไม่ลงนี่กางเกงสีแดงนี่เข้าเขตแดนเจอร์โซนแล้วตอนนี้
ถ้าหากไม่ลงจริงสีแดงนี่ยังมีพลังอยู่

อย่ายุบ รัดยัดแล้วอย่านิ่งนะ

ปากกาเดินแทงซ้าย
แทงแล้วกันแทงแล้วคาโต้ด้วยเข่าขวา

หมดยกที่สามเข้มข้นแน่นอน

ฝ่ายแดงนี่ต้องลงทุนก็เดินเข้าหาโดน เนี่ยดักเสียบเข่าเข้าลำตัวโอ้โหครับ
แล้วก็มาตีโต้คืนนะครับ ต้องฟ้า

โดนก็กกหู ครับ เออ แต่โดนแล้วทนได้นะครับจังหวะเสียบเข่าปากกาเหล็กเนี่ยเข้าไว้ท้อง
แต่ช้างศึกเสียบทีตัดขั้วหัวใจนะ ใช่
ฝ่ายปากกาเหล็กนี่เสียเปรียบรูปร่างจนเดินเข้าหาลำบากครับ ฝ่ายจะเข้า เอ

ครับไปพบกับคุณอธิวัฒน์และคุณชาญชัยครับ

สามยกนี่กางเกงสีแดงนี่ยังได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่นะครับ
แต่เนื่องจากว่านักมวยเป็นรุ่นพี่กระดูกกระเดี่ยวดีกว่าการชื่อเสียงของค่ายนั้นก็ได้รับการยอมรับด้วยขณะ
น้ำเงินแรงขึ้นมาแล้วนะครับช้างศึกเกียรติทรงฤทธิ์
สามยกนี่ดูสถานการณ์นี่ดีกว่าเยอะเลยนะครับ
ดูกันอีกสองยกที่เหลือตรงนี้แหละครับว่าความแข็งแกร่งการยืนระยะ
ช้างศึกจะเหี่ยวหรือเปล่านะครับมาเริ่มหิ้วแล้วเด้งตีนะครับ
เกงสีแดงเนี่ยรอลูกโหนตีอย่างนี้อย่างเดียวแล้วครับลูกแข็งแรง
พรบางว่าบอกทำอะไรหมดได้ครับถ้าชกมวยหมดแรงนี่ไม่ยอมเด็ดขาดเลยค่ายนี้
การที่ซ้อมเด้งเข่าขวาตีไปเรื่อยครับ
ปากกาเหล็กพยายามโต้เหมือนกันครับช้างศึก
พยายามลูดแล้วพยายามลูดแล้ว
เอาลูกแข็งแรงแล้วพยายามจะลูดแล้ว
ลูด เกี่ยวเชือกนิดนึงครับ
ติดเชือกเกี่ยวเชือกกรรมการนรงค์ว่ายังไง
แข้งซ้ายเตะเดินไวแล้วครับดักแทง
พลิกหักเท สถานการณ์นี่
ออกมายกสี่นี่ยังตั้งหลักไม่ได้นะน้ำเงิน

นี่ปีนปีนต้นมะพร้าวเลยนะเนี่ยลูกนี้
เหน็บซ้ายเข้าไปสวยเลย
ช้างศึกว่ายังไงต้องโต้นะครับนักมวยรุ่นน้อง
เกี่ยวดันเข้าไปแทง
ดันหน้าขวางหน้าจับแทงรัดใต้ปีก

ยังเถียงอยู่อะพี่ปะนี่ยังมีเถียง
ยังมีเถียงไง

ศึกโต้ช้าไปนิดนึงแล้วตอนนี้

ดักแทงน้ำหนักชักน้อยลงชักเบาลงครับเด้งด้วยเข่าซ้า
พละกำลังโดนอ้อมตีหลังเลยโดนหมุนตีล็อกล็อกตีเอาลูกแข็งแรงพี่ปาก แม่
ต้องยอมรับว่าความแกร่งนี่แหละค่าตัวมวย เก้าหมื่นห้าพัน มันต้องเก่งอย่างนี้
พรบางว่าหมดเลยหมดยกสามบอกเลยแม่ชกมวยถ้าหมดแรงนี่
ให้ไปทำอาชีพอื่นได้เลยนะที่มันไม่ใช่ต่อยมวยแบบนี้
สารภาพรักสาราคนเศร้าเลยลูกนี้พี่ป่าลุกช้าเลย
เหลืออีกสามสิบวินาที อืม ออกลูกอ่อนแอนเลยเข้ากอไปเลยลูกนี้
รุ่นน้องเราโดนเบียดหนักๆแล้วจะยุบหรือเปล่า สามยกทำดี มันแรงเสียดสีไง
ยกนี่ เป็นพระเอกเลยแม่ยกสี่เอามาดูอ่อนแอนอ่อนแอน
ผู้ร้ายมาเยือนเลย เตะมาเยือนแล้วดูแข้งขวาเลยไม่มีพละกำลังแล้ว
พี่ป่าหมด เลย โต้เบาเลย แม่หมดเลยยกเดียว โต้ เบาเลย หมด ยกเลยหมดยก แม่
ครับมวยคู่เอกเรานี่ครับผ่านมาสี่ยก

ช้างล้มเลยฮะตอนนี้ไม่ใช่ช้างศึกกลายเป็นช้างล้มครับ
อันนี้คนล้มช้างหรือไม่ได้ปากกาเหล็กเนี่ย เอา ปากกาเหล็ก
เดี๋ยวดูตามต่อยกสุดท้ายนะครับว่า
ช้างศึกจะพลิกสถานการณ์กลับมาเข้าป้ายได้หรือเปล่าครับ
ฝีไม้ลายมือสามยกนี่แม่โชว์เป็นพระเอกเลยนะครับ
พอยกสี่ออกมายกเดียวกลายเป็นผู้ร้ายเลยหนังคนละม้วนไปเลย
ประเภทหนึ่ง สอง สามนี่เล่นให้เขาดูพอสี่ ห้านี่ดูเขาเล่นอีกแล้วพี่ปาก

แล้วมันจะมีลูกเห่งไหมเนี่ย

แต่เกาะแบบนี้มันเฮงยากแล้วพี่ป่า
พอหมุนตีด้วยคล้องตีแบบนี้มันแก้ยากแล้ว
อย่างนี้ก็สมว่าเป็นมวยหลักแสนเงินแสน นี่

มันมันธรรมดามันก็ต่อยเงินล้านตลอดอยู่แล้ว
ทรงชัยนำมาออกทีวีให้กับแฟนทางบ้าน
ได้ดูในศึกยอดมวยไทยรัฐ นี่ถ้ามีลูกเฮงๆ
มวยเขาบอกว่าเหลี่ยมมันขบอยู่เลย

กระดูกกระเดี้ยวการผ่านมวยนี่เป็นอุปสรรคเหมือนกันนะพี่ปาก ที่บอกแล้ว
วยรุ่นน้องเนี่ยเจอรุ่นพี่เนี่ยมันเสียดสีแล้วรุ่นน้องจะยุบหรือเปล่า
กระดูก อย่างเส้นเนี่ยเส้นคู่เนี่ย
ถ้ารุ่นน้องเนี่ยช้างศึกไม่ยุบนะ รุ่นพี่อย่างปากกาเหล็กก็ลำบาก
โอ้ถ้าไม่ยุบนะล่อเป้าเลยนะพี่ป่าวันนี้ล่อเป้าแน่นอน

ยกก็ทำดีเหมือนกันทำดีแล้วมาแย่แย่ยกสี่

สารภาพเลยนะครับปีเร่งกองรัวเข้าสู่ช่วงสุดท้ายน่
ยกเล่นให้เขาดูยกสี่ดูเขาเล่นเนี่ยพี่ปากแบบนี้เปี๊ยบเลยนะพี่ปาก
การฟิตซ้อม ถูกต้องต่อยได้ทุกตัวเลย ถ้าผ่านวันนี้นี่ขึ้นลิฟต์เลยนะพี่ป่า อืมพอไม่ผ่านนี่ต้องไป

ธนากรยิมนะ วันนี้ไปไม่ได้เลยมาจบยกสี่นี่เองนะ เจ้าเขมรน้อย แม่
รูปร่างดีอะไรดีหมดสามยกดีเลยมายกสี่ยกเดียวเลย
ช็อตไปเฉยๆนะ เยี่ยมยอดครับปากกาเหล็กครับ

ฝ่ายแดงปากกาเหล็กพี่ชายของกิ่งซางนะ
ครับสามยกนี่เห็นตัวชัดเจนเลยนะน้ำเงินนะ
สองอาทิตย์สองเสามาต่อยถูกโฉลกกับสตูดิโอ
ต่อหลักสองนี่มาเป็นประจำสม่ำเสมออยู่แล้ว
ทวีอย่างนี้นะร้อยเชิงนะ
มาบ่อยต่อศิลาชัยอย่างนี้ อืม

ตอนนี้ก็กลายเป็นมหาพวกต่อหลักสอง
ต่อหลักสองแล้วตอนนี้แรงมากเลย ปากกาเหล็ก
เอาละนักมวยก็สารภาพแล้ว ยอมแล้วยอม

หมดยกสุดท้าย
เจ็บจริงเลยครับวันนี้ทาง กางเกงสีน้ำเงินนะครับช้างศึกเกียรติทรงฤทธิ์
ก็ทำน้ำหน้าทำหน้าที่ได้ดีด้วยนะครับ โดยเฉพาะ สาม ยกนี่ชกเป็นพระเอกเลย
ถ้าไม่หมดแรงเสียดสีดีดีไม่ดีวันนี้อาจจะล่อเป้ากางเกงสีแดงก็ได้นะครับ
แต่สุดท้ายแล้วกางเกงสีแดงรุ่นพี่ก็โชว์ความแข็งแกร่งในยกที่สี่
ปากกาเหล็กต่อหลักสองครับผู้นำรายการเอาชนะคะแนน
ช้างศึกเกียรติทรงฤทธิ์ไปแบบสวยสดงดงามแล้วก็ผู้นำรายการศึกยอดมวยไทยรัฐ